ล่าสุดน้องผู้หญิงคนหนึ่งออกมาร้องให้สื่อช่วย
คือแม่เธอโดนพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนแม่ต้องหนีไปที่บ้านที่ต่างจังหวัด

พอหนีไปพ่อเลี้ยงโทรบอกว่าถ้าไม่กลับมาจะทำร้ายลูกที่สองคนที่อยู่กับเขาด้วยนะ
แม่ก็ร้อนใจก็เลยกลับไปหาลูกกับแฟนนะฮะ
ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กสุดท้ายถูกแฟนคนนี้พ่อเลี้ยงคนนี้ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ตำรวจตามไปจับกลุ่มได้บอกว่าที่ทำไปเพราะว่าผู้ตายมีชู้
แต่ก่อนทำเขาเสพยาไปด้วยก็เลยกล้าทำคือกล้าฆ่าเมียของตัวเอง

สาเหตุที่โตตีเมียโตสาเหตุ หยัง เรียนผู้ใส่ เรียนผู้ใดล่ะผู้ใส่ เล่นผู้ใต้ครับ ครับเรียนที่เก่าครับพี่ ผมมันบอกว่าได้ครับมันเป็นการต่อสู้กันขัดสารครับ เพราะว่า เส้น ม้วนเอา ครับเออเอาโอเคเดี๋ยวไปต่อสู้กัน ศาล เดี๋ยว เจ้าที่สิพาโตไปสอบสวนหาความ จริงก่อน

นี่เป็นวินาทีที่ตำรวจสภ.เมืองจังหวัดบึงกาฬ
บุกไปจับนายกุญชรพิมเกตอายุ สี่สิบสอง ปี
ได้ที่บ้านพักในจังหวัดบึงกาล
โดยสารภาพว่าได้ทำร้ายร่างกายนางรัศดาพรพิมพ์เกต
อายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นภรรยาจนเสียชีวิต
และอ้างถึงสาเหตุที่ทำร้ายร่างกายภรรยาจนถึงแก่ความตาย

จึงทั้งเตะต่อยและใช้มีดฟัน
พร้อมยอมรับว่าได้มีการเสพยาเสพติดก่อนลงมือ
คดีนี้สืบเนื่องจากลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิต

ก่อนหน้าที่แม่ของเธอจะเสียชีวิตนั้น
ได้ทะเลาะกับพ่อเลี้ยงและหนีกลับมาหาเธอที่จังหวัดสกลนคร
เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
ก่อนที่พ่อเลี้ยงจะตามมาโวยวายแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เจอแม่
พ่อเลี้ยงยังโทรศัพท์มาข่มขู่ด้วยว่า
ได้ทำร้ายลูกสาววัยสิบสามปีและสิบปี
โดยใช้มือตบศีรษะไปถึงสองครั้ง
และข่มขู่ด้วยว่าจะไม่ให้ลูกไปเรียนหนังสือ
เมื่อแม่ได้ยินแบบนี้สุดท้ายก็ต้องยอมกลับไปหาพ่อเลี้ยง
พอแม่กลับมาก็เกิดเหตุซ้ำรอยอีกครั้ง
แต่ครั้งนี้แม่เสียชีวิต
ระยะเวลาหกวันที่มาอยู่กับหนู น้องก็จะโทรมาตลอดเขาจะพ่อเลี้ยงจะให้น้องทักแชทมาหาหนู น้องคนไหนนะ
น้องน้องคนนี้ค่ะโดนพ่อตบหัวสองครั้งแล้วก็บอกว่าเป็นลูกชู้ เป็นลูกชู้อะค่ะจะขู่น้องจะถีบน้องลงสะพานแม่น้ำสงครามที่จังหวัดหนองคายอะค่ะ แล้วแม่หนูได้ยินแบบนั้นก็แบบแม่หนูกลัวน้องเป็นเด็กมีปัญหา

แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าแล้วเขาก็ยังทักมาโทรมา
โทรมาขู่อะค่ะหนูก็อยากขอความช่วยเหลือ
ช่วยน้องหนูด้วย จะเอาน้องออกมา
จะออกมาได้ยังไง
คือหนูไม่รู้ทางกฎหมายอะไรเลยค่ะ

คนที่ผู้เสียชีวิตเคยมาขอความช่วยเหลือบอกว่า
ย้อนกลับไปในช่วงสองทุ่มของวันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมา
จู่ผู้เสียชีวิตก็ได้เดินร้องไห้
มาขอยืมเงินจำนวนสองร้อยบาท
เพื่อที่จะเดินทางไปหาลูกสาวที่จังหวัดสกลนคร
ซึ่งเท่าที่เธอสังเกตตามเนื้อตัวของผู้ตาย

พอผ่านไปสี่วันผู้ตายก็กลับมา

และขู่ด้วยว่าหากไม่กลับมา
ก็จะไม่ให้เจอหน้าลูกสาวทั้งสอง
คน พี่เขามาวันนั้นประมาณสองทุ่ม
ก็ทั้งกราบทั้งไหว้เขาก็ร้องไห้

เขียนแขนแกก็ช้ำไปหมดเลยค่ะ
เขียวช้ำฟันแกก็ไม่มีเลยค่ะฟันร่วง
พี่เขาบอกอยู่ว่าบอกนายเด่นซ้อม
ซ้อมแกหนูก็สงสารเหมือนกัน
หนูก็คิดในใจว่าพี่เขากลับมาทำไม
เหมือนกับเหมือนกับยังไงอะ

ถ้าถ้าไม่กลับมาอย่างเงี้ยจะแบบจะขู่เอาลูกขู่สองคนแกมีสองคนนะลูกสาว

สำหรับความคืบหน้าทางคดีพันตำรวจเอกวิชยานนท์นิติกุล
ภูมิกับการสภ.เมืองจังหวัดบึงกาฬเปิดเผยว่า
หลังจากที่จับกลุ่มนายกุญชรก็ได้พาตัวมาสอบปากคำ
เมืองต้นพบสารเสพติดประเภทที่หนึ่งในร่างกาย
ส่วนการสอบปากคำนายกุญชรยังให้การวกไปวนมา
ทางพนักงานสอบสวนจึงแจ้งข้อหาเสพสารเสพติดประเภทหนึ่งเพียงหนึ่งข้อหาเท่านั้น
และในวันพรุ่งนี้จะนำตัวมาสอบปากคำอีกครั้ง
หากพบความผิดเพิ่มก็จะแจ้งข้อกล่าวหาทันที